ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำ
แถวบางเขนตั้งแต่ดึกนะฮะยันเที่ยงคืนนะครับคือปัญหาก็คือ
ท่านบอกว่าสองคลองน้ำเต็มแล้ว
คลองระบายน้ำสำคัญน้ำเต็มแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อคืนท่านนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะไปตรวจน้ำท่วม
แถววงเวียนบางเขนเขตบางเขน
ซึ่งเป็นจุดที่ฝนตกหนักที่สุดของเมื่อวานนี้ฮะ
พอลงรถไฟฟ้าปุ๊บเจอนักเรียนนักศึกษาคนทำงานยืนรอนะครับ
ยืนรอแบบไปไหนไม่ได้อะนะฮะอยู่เต็มรถไฟฟ้าเลย
สถานีรถไฟฟ้าเลยเพราะว่าข้างล่างฝนตกหนัก

ซึ่งวิกฤตของวงเวียนบางเขนเมื่อวานนี้
คือบนถนนพะหนโยธินช่วงวงเวียนบางเขน
ที่เรานำเสนอไปเมื่อห้องข่าวหัวเขียวแล้วด้วย
มันต่อเนื่องยาวไปถึงรามอินทาครับ
น้ำมันเลี้ยวขวาไปทางรามอินทา
ถ้าเราไปจากทางพระหลโยธิน

โอ้โห ยาวมาก

คลองบางบัวสำคัญไหมสำหรับแถวบางเขนสำคัญ

ไม่สามารถระบายน้ำได้

ตีหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมมีรายงานว่า

ก็ขนหัวลุกเท่าไหร่นะเมื่อกี้

รถหลายคันจอดเสียอยู่กลางน้ำเลย
มอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านด้วยความยากลำบาก
จากการเดินตรวจสอบดูน้ำท่วมนะ

การก่อสร้างรถไฟฟ้าด้วยสาเหตุหนึ่ง

น้ำมันเต็มอย่างที่บอกไปแต่เชื่อว่า

ตามตรอกซอกซอยอาจจะมีน้ำท่วมขังบ้างแต่ว่าแต่ว่ามีข่าวดีมาเหมือนกัน
วันนี้กรมชนประธานจะส่งเครื่องสูบน้ำตัวใหญ่
เข้าไปช่วยระบายน้ำอีกแรงหนึ่งครับต้องช่วยกันครับคุณผู้ชม
ระหว่างลงพื้นที่คุณชัชชาติไปเจอปัญหาอีกหลายอย่าง
ท่านบอกซีเรียส ซีเรียส โดยเฉพาะการช่วยเหลือประชาชน
คือบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเอามาปรับแก้ไขฮะ
ปรับแก้ยังไงปัญหาเป็นยังไงครับผู้ว่าชัชชาติครับ ก็รถเสียเยอะมันก็จะมีจุดบกพร่องหลายจุดเหมือนกัน เรื่องการบริหารเรื่องรถเสียนะรถลากไม่อยู่ในจุด เรื่องการ ขนถ่ายผู้คนก็มีประชาชนยังติดอยู่เยอะ รถเสียไม่มีคนมาดูแลอย่างเงี้ย ก็มีผู้บัญชาการเหตุที่เข้มข้นกว่านี้หน่อย โอเคเป็นบทเรียนเดี๋ยวไปปรับปรุงให้ดีขึ้น
ดูเสียงและสีหน้าไหม วันนี้เคร่งขรึมเอาจริงเอาจัง
ไม่ใช่ว่าหนึ่งไม่เอาจริงเอาจังนะแต่ผมรู้ว่าท่านเครียด
ท่านเป็นห่วงแหละสถานการณ์
เจ้าหน้าที่กรทมก็มีไม่เพียงพอที่จะไปช่วยเหลือประชาชน
ไม่เป็นไรท่านบอกเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับ
มี ทหารเอารถออกมา ผมเคยนำเรียนแล้วนะฮะว่า ค่ะ
พลเอกประวิทย์เขาประสานไปยังทางผู้ว่ากอทม.
บอกแล้วว่าต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ขอให้บอก
เมื่อคืนทหารออกมาครับเอารถออกมาบริการประชาชนครับ
ทหารจากหน่วยกองพันทหารสื่อสารที่ ยี่สิบเอ็ด กองทัพภาคที่
เอารถบรรทุกขนาดใหญ่ยกสูงสี่คันมาจอดที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้า
วงเวียนบางเขนติดกับสนบางเขนให้บริการประชาชนไปขึ้นรถกลับบ้านได้ที่นี่
บางทีคือพอมันน้ำท่วมอาจจะเดินลุยน้ำหรือรอรถนานใช่ไหม

ยอรับจ้างไม่ต้องพูดถึงแท็กซี่ไม่มีรถเมย์ไม่มา
ก็ต้องรถทหารนี่แหละน้ำแข็ง
นี่แหละครับส่วนเช้าวันนี้ครับมีฝนตกอยู่บ้าง
พื้นที่แต่หลายเส้นทางน้ำยังท่วมอยู่นะฮะ
เมื่อวานนี้อย่างช่วงบางเขนน้ำก็ลดลงแล้วนะ
เอาใครอยู่บางเขนรายงานสถานการณ์น้ำหน่อยครับ
เพราะว่านอกจากพื้นที่ท่านจะฝนตกเยอะที่สุดแล้ว
แล้วก็มีน้ำท่วมขังแล้วยังมีประชาชนอีกจำนวนมาก
ที่จะต้องผ่านพื้นที่บางเขนของท่าน ช่วยเป็นกระบอกเสียงนะครับ ค่ะ
กระจายข่าวมาหน่อยนะฮะโอ้โหบางเขนหนักจริงครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ ครับช่วยกันรายงานมานะคะใครอยู่พื้นที่ไหนเป็นยังไงกันบ้าง
น้ำท่วมไหมรถติดหรือเปล่าหรือว่าฝนยังตกอยู่